คุณบอยปกรณ์ค่ะไม่หวั่นนะ
ดอดมาทำกิจกรรมเอาใจสาวออฟฟิศกลางแจ้งค่ะ
พร้อมแง้มเรื่องซื้อน้องหมาพันด็อกกี้ให้น้องสาวน้องวันใหม่ด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้จะมีบวงสวงหนังเรื่องแรกที่วันใหม่เล่นด้วย
งานนี้เฮียบอยเอาใจช่วยขนาดไหน
มาฟังทั้งเรื่องน้องหมาแล้วก็เรื่องหนังเรื่องแรกของวันใหม่กันค่ะ
เป็นของขวัญให้เขาด้วยเพราะเขาอยากเลี้ยงมีหมาเป็นของตัวเองด้วย
แล้วก็คือเราก็คิดว่าเป็นการฝึกความรับผิดชอบให้เขาด้วย
ให้รู้จักการดูแลสิ่งมีชีวิตให้รู้จักอะไรอย่างนี้
จริงแล้วคือเราถามความสมัครใจครับ
ว่าพอมีติดต่อเข้ามาเราก็ถามความสมัครใจว่าน้องอยากเล่นหรือเปล่า
เพราะว่าคืออย่างที่ผมเคยบอกไปเราจะไม่ให้เขาทำอะไรที่เขาไม่ชอบ
ทีนี้เขาบอกเขาอยากเพราะเขาก็คงดูหนังดูอะไรเขาก็อยากเลย
ก็เลยเออผมก็คิดว่าให้เขาได้ไปลองหาประสบการณ์อะไรใหม่

ด้วยความที่เขาแบบยังไม่มีพื้นเลยตอนนี้เขาก็เวิร์คชอปอยู่
ก็เริ่มมีความรู้ขึ้นมาบ้างแล้วก็คอยช่วยดูแลช่วยแบบคอยติวบ้างอะไรบ้าง
หลายคนก็สงสัยมาตั้งนานแล้วว่าวันใหม่เมื่อไหร่จะมีผลงานแบบเต็มตัวสักที
และนี่แหละหนังเรื่องแรกเอากำลังใจ